จากอะไรบ้างนะเมื่อกี้แมวใช่ไหม ไปดูงูเหลือมหน่อยไหม แมวกระต่าย
ไม่เข้าพวกเลยนะคะ เออ งูเหลือมยักษ์ บุกสวนของชาวบ้านที่นครศรีธรรมราช
ไหนอุ้ย คุณมันต้องกินอะไรเข้าไปแล้วแน่เลย เห็นไหม
อ้วนป่องเลย คืออิ่มแล้วอะถ้าอ้วนขนาดเนี้ย
ที่สำคัญคือชาวบ้านเขากังวลมากว่า ไปแอบกินเด็กเข้าไปหรือเปล่า
เหรอ ถึงขั้นต้องตรวจสอบเด็กทั้งหมู่บ้านเลยนะฮะ

มาตรวจสอบนะฮะ นี่ตอนที่ไปเจอเห็นไหมมันเลื้อยจะหนีนะ
แต่มันก็หนีแทบไม่ไหวแล้ว ยังไม่ย่อย
มันจะขย่อนออกเลยใช่ไหมเพื่อให้หนีได้
แต่นี่ก็ขย่อนไม่ทันนะครับ พยายามจะหนีพยายามจะหนี
โอ้โหตัวเบอร์เลอร์เลยนะคุณไซส์ขนาดนี้เออไม่แปลกใจเลย
คือถ้าเอาเฉพาะความยาวเนี่ย ยาวสี่เมตรกว่า
ส่วนความใหญ่ก็อย่างที่เห็น นี่เป็นพื้นที่สวนของชาวบ้านนะครับ ค่ะ
ในพื้นที่บ้านเขากลายอำเภอทุ่งสงศ์นะฮะที่หมู่สาม
สุดท้ายก็ไล่จนทันเห็นไหมยาวไหม โอ้ยยาวโอ้โห อีก

อะไรมันป่องอยู่ขนาดนี้
ชาวบ้านบอกถ้าเป็นแมวเป็นหมามันก็

ถ้าเป็นหมาตัวใหญ่แบบโกเด้นหรืออะไรอย่างนี้เนอะ
แต่แหมชาวบ้านสวนแถวนี้เขาก็ไม่ได้เลี้ยงหมาไว้
เห็นไหมตัวมันแทบจะเข้าเด็กคนนึงอะ

ทุกผู้ชมครับคือพอเจ้าหน้าที่จับงูเหลือมตัวนี้ได้นะฮะ

ไม่ไหวจะแบก

ชาวบ้านเนี่ย ต้องไล่ตรวจสอบเด็กทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ
จากนั้นก็ด้วยความโล่งอกโล่งใจ เพราะว่าเด็กในหมู่บ้านอยู่ครบ

แต่ไอ้ครั้นจะผ่าท้องดูมันก็จะเป็นการฆ่าสัตว์ทรมานสัตว์

เพราะต้องจับมันไปปล่อยในที่ที่เป็นพื้นที่ห่างไกลนะ
คืนสู่ป่าธรรมชาติ ก็เลยคาดว่าน่าจะมันน่าจะไปกินหมูดินนะฮะ ค่ะ
หมูดินหรือว่าหมูหริง มันชอบวิ่งเข้ามาหากินตามสวนของชาวบ้าน
น่าจะโดนไปหลายตัว หรืออาจจะตัวเดียวแต่ตัวใหญ่หน่อยท้องเลยบวมเป่งขนาดนี้ อะระมัด
ระวังกันด้วยช่วงนี้ฝนตกงูเยอะจริงนะคะ